เวลาที่คุณจะต้องตรวจสอบสภาพอากาศ

เมื่อกี้ได้ดูของสหรัฐอเมริกาไปแล้ว
โอ้โหเจอพายุธนโดถล่มนะครับในไทยของ
เราในระยะนี้ก็ต้องคอยติดตามสภาพอากาศเหมือนกันนะครับ
วันสองวันนี้อย่างที่ได้บอกไปตั้งแต่เมื่อวานว่าอาจจะร้อนหน่อย
อากาศหลายพื้นที่อาจจะมีแสงแดดที่ค่อนข้างแรงนะครับ
แต่ว่าหลังกลางสัปดาห์นี้มีการคาดการณ์คร่าวนะครับว่า
เราจะได้เจอกับอากาศที่เย็นสบาย
เย็นสบายต่อเนื่องไปสัปดาห์เต็มเลย
แต่ว่าหลายพื้นที่เนี่ยอย่างเช่นบริเวณฝั่งตะวันตกของประเทศไทย
กาญจนบุรีนะครับแถวตากแถวแบบนี้
จะเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างที่จะสภาพอากาศที่มีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะในแต่ละวัน
ทั้งร้อนจัดนะครับทั้งฝนตกก็หนัก
เกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวมาดูกันหน่อยเรามีมหรสพมาโชว์อีกแล้ว

เรื่องของการใช้ชีวิตใครปลูกพืชสวนพืชไร่การเกษตรต่าง
จะต้องเตรียมรับมือสภาพอากาศที่มีการเปลี่ยนแปลงแบบนี้
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอากาศที่ร้อนนะครับ
จุดที่อยู่บริเวณฝั่งตะวันตกของประเทศไทยเนี่ย
ปกติแล้วเขาจะมีแนวเทือกเขาอันหนึ่งกั้นไว้อยู่
แนวเทือกเขาที่กั้นระหว่างประเทศไทยกับประเทศพม่า
เทือกเขานี่ถือว่าเป็นประการสำคัญเลยทีเดียว
ในการดักกระแสลมดักกระแสฝน
ซึ่งตอนนี้ลมของเราพัดจากทิศตะวันออกไปทิศตะวันตก
พอลมพวกนี้เขาเอาความชื้นมาพัดไปบริเวณฝั่งตะวันตก
เขาก็จะไปเจอกับพวกภูเขาต่าง

ดังนั้นพื้นที่ตรงนี้จึงเปรียบเสมือนเป็นซาวน่า
ซาวน่าขนาดย่อมความชื้นอุณหภูมิสูงไปกักเก็บไว้
บริเวณดังกล่าวค่อนข้างเยอะถูกต้อง

จึงทำให้อากาศร้อนอบอ้าวเจอแสงแดดเข้าไปอีก
โอ้โหยิ่งเพิ่มอุณหภูมิอย่างที่ได้บอกทั้งสองท่านไป
ถ้าหากเราเจออากาศร้อนแดดร้อนแล้วก็มีความชื้นเข้ามาอีก
ก็จะเพิ่มอุณหภูมิความรู้สึกร้อนให้เพิ่มมากขึ้น
จากเรื่องของอากาศที่ร้อนแล้ว
พอความชื้นเหล่านี้เนี่ยนะครับมีการสะสมเยอะเยอะเยอะจนอากาศเย็นเข้ามาปะทะ
สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับก็คือเรื่องของฝน

ซึ่งฝนที่จะตกส่วนใหญ่ก็จะเป็นฝนที่มีการก่อตัวของยอดเมฆค่อนข้างสูง
จึงทำให้มีลักษณะเป็นเรื่องของฝนฟ้าขนองฟ้าร้องฟ้าผ่า
ดังนั้นในบริเวณฝั่งตะวันตกหรือว่าในบริเวณพื้นที่อย่างพื้นที่ภาคใต้ตอนนี้
สิ่งที่เกิดขึ้นคือตอนเช้าก็จะเริ่มมีการสะสมกระแสลมเรื่องของความชื้น
ตอนเย็นบ่ายก็จะเริ่มมีการกันตัวกลายเป็นฝนลงมา

ถูกต้องนะครับอันนี้ก็จะต้องระวังกันหน่อย

ซึ่งตอนนี้ทั่วโลกก็มีการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศเหมือนกัน

เป็นภาพถ่ายที่แสดงกลุ่มก้อนเมฆในไทยของเรา
จะสังเกตว่าบริเวณเมืองไทยเนี่ยมีกลุ่มฝนเนี่ยพาดผ่านมาเลยนะครับกลุ่มเมฆฝนเนี่ย
ผ่านมาเลยภาพภาพนี้เดี๋ยวอธิบายคุณผู้ชมกับทั้งสองท่านก่อน
จะก่อตัวกลายเป็นกลุ่มฝนฟ้าขนองได้เยอะกว่า
ตอนนี้ปีนี้สภาพอากาศอย่างที่ได้บอกไป
ว่ามีการเปลี่ยนแปลงทั่วโลกอย่างญี่ปุ่นอย่างเกาหลีตอนนี้

อากาศเย็นจนทำให้ดอกไม้เขาไม่บรอซัม

ดังนั้นดอกไม้บางชนิดก็ยังไม่บานตอนนี้

ต้องนะครับอันนี้คือสภาพอากาศที่เกิดขึ้น

เห็นควันที่ลอยออกมาเป็นสีดำเทา

แต่ว่าภูเขาไฟลูกนี้เดี๋ยวไปดู

สีอะไรครับ

นี่ ฮะ โอ๊ย
เป็นภูเขาไฟที่ควันออกมาเป็นสีชมพู

เขาบอกว่าภาพนี้เป็นภาพที่มีการแชร์ในโลกออนไลน์

เพราะว่าดูแล้วมันก็เนียนเหมือนกัน
สืบไปสืบมาปรากฏว่าเป็นงานของศิลปินคนหนึ่งที่มีชื่อว่า
ฟิลิปโฮเดส สี่ ปี

เขาสนใจในเรื่องของการตัดต่อภาพสามมิติ
เราก็เลยอยากที่จะทำให้ภูเขาไฟปกติเราเห็นน่ากลัวไงออกมา
โอ้เป็นสีดำเป็นสีชมพูมุ้งมิ้งซะหน่อย
ก็เป็นอีกหนึ่งภาพผลงานที่ก็ทำให้ดูเพลินไป
เขาเรียกว่าเพิ่มสีสันให้กับธรรมชาติ
จากความน่ากลัวหดร้ายก็กลายเป็นความสวยงามไป
แต่ยืนยันว่าตกแต่งนะ ค่ะ ตกแต่งฮะ ครับ

แต่ว่าค่ำคืนนี้นะครับสภาพอากาศอย่างที่ได้บอกไปว่า

บางทีเห็นแดดจัดอยู่อยู่ครึ้มเฉยเลย

ก็ยังไงเดี๋ยวสภาพอากาศช่วงนี้

เดี๋ยวไปติดตามข่าวกีฬากันต่อ

เดี๋ยวรอข่าวกีฬามาในเรื่องรอบขอบสนามฮะ